ช็อกเลยจู่ครูประจำชั้นของ ลูกแม่เนี่ยโทรบอกแม่แม่ลูกแม่แย่แล้ว
ทำไมอะ อาเจียนเป็นเลือดนะฮะ เวียนหัวหามส่งโรงพยาบาลเอาน้องเขาเป็นอะไรอะ
กินอะไรอาหารเป็นพิษเหรอ เอ้า แอบไปกินน้ำท่อม กินน้ำท่อมผสมโค้กผสมยาแก้ไอด้วยคุณผู้ชมฮะ
ไว้ถึงผลกระทบจากการดื่มน้ำกระท่อม ลูกชายโดนหามเข้าโรงหมอเนี่ย โพสต์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ครับ สามสิบ พฤษภา
แล้วไปดื่มน้ำกระท่อมติดต่อกันเป็นประจำ
แม่บอกเคยเจอแต่ในข่าวในออนไลน์เนี่ยไม่คิดว่า

อาการจากพิษใบกระท่อมที่ลูกเขาเจอคือ
ปวดหัวเวียนหัวคลื่นไส้เบลอบ้าง

ตามเนื้อตามตัวเวลาไม่ได้กินนะนะ
แล้วก็มีอาการหวัดที่ไม่หายสักที
ปัสสาวะเข้มด้วยกลิ่นตัวแรงอาเจียนเป็นเลือดครับ
เพราะอาการที่บอกไว้มันเป็นตามนี้เลยครับ

เจาะเลือดตรวจปัสสาวะหาสารร่วมด้วย

คุณแม่สรัญญาเล่าให้ฟังว่าเก้าโมงเช้าเมื่อวานนี้สามสิบพฤษภาคม
ครูประจำชั้นมสองก็โทรมาบอก
คุณแม่น้องเอลูกแม่เนี่ยมีอาการเวียนหัวอาเจียนเป็นเลือดนะ
แม่ก็รีบพาเลยพาลูกไปพาลูกเอไป
แล้วระหว่างที่รอตรวจน้องก็อาการเสื่องซึมคุณผู้ชม
อ้วกออกมาสามรอบแต่ว่าล่าสุดอาการปลอดภัยแล้ว
แต่หมอบอกแม่แม่เดี๋ยวขอดูอาการน้องเอเขาอีกระยะหนึ่งนะ

แม่สรรญาก็เชื่อว่าที่ลูกเป็นแบบนี้
ที่ผ่านมาก็คอยดุนะคอยสอนลูกตลอดนะ
แต่ลูกเอก็ฟังบ้างไม่ฟังบ้างครับแอบไปดื่มน้ำกระท่อมกับเพื่อนลับหลังแม่เสมอเลย
ทราบว่าลูกดื่มน้ำกระท่อมผสมกับโค้กแล้วก็ยาแก้ไอชนิดหนึ่ง
โอ้โหนี่มสองเองนะแอบดื่มแล้ว

ครูบอกว่าอาการมันจะเป็นแบบนี้ด้วยคุณผู้ชมต้องระวัง
เด็กเนี่ยจะสมองช้าลง เรียนไม่ค่อยรู้เรื่อง

จากแต่ก่อนเนี่ยนะ บางคนนี่เป็นนักฟุตบอลนะ
โอ้โหวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลง
เดี๋ยวนี้นั่งอย่างเดียวแล้ว เล่นไม่ไหวครับ โอ้ ครับ

มีน้ำมูกไหลตัวรุมตลอดแต่ไม่มีไข้ด้วยนะ
แต่ไม่หลับไม่หลับไม่นอนด้วย
พอนอนปุ๊บทีนี้ปลุกยากแล้วหลับลึกเลย
ก่อนหน้านี้ลูกเอของแม่ก็มีอาการซึมมาตลอด
หนักสุดถึงขั้นต้องหามส่งโรงพยาบาล
ก็เลยมาโพสต์เอาไว้เตือนสติให้ คุณพ่อคุณแม่ดูแลบุตรหลาน
แล้วก็รู้ถึงพิษภัยของใบกระท่อมด้วยครับ
คือคุณผู้ชมครับน้ำต้มใบกระท่อม ค่ะ
ขายเชิงพาณิชย์ไม่ได้นะครับ
ท่านต้มดื่มกันนะครับแจกกันในในครัวเรือนได้นะ
แต่ขายเอาเป็นตังค์ไม่ได้นะครับผิด กฎหมายครับครับ
สอง ผมเคยเข้าไปสำรวจในร้านขายน้ำท่อม

รสชาติแรก ดั้งเดิม ค่ะ อะ
รสชาติที่สองนะครับ น้ำต้มแบบกลิ่นใบเตย
อันนี้ก็ยังเบเบ สูตรที่สามแบบนี้ครับ
เป็นยาแก้ไอ มีขายเลยครับ

ลองไปดูว่ามีจริงอย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะครับ
ฝ่ายปกครองตำรวจลองไปดูมั่ง
มันขายไม่ได้อยู่แล้วน้ำต้มใบกระท่อมเนี่ย
ครับอันนี้พูดกันเรื่องตามกฎหมายไอ้ใบเนี่ยขายได้
แต่ไอ้น้ำเนี่ยต้มดื่มกันในครอบครัว
แจกจ่ายได้เอาไปกินเนี่ยเอาไปกินเอาไปกิน
แต่ถ้าขายเป็นตังค์เมื่อไหร่ผิดกฎหมายนะครับ ใช่ค่ะ